ทุกผู้ชมครับมาดูเรื่องของการไปเสริมความงามนะครับกับคลินิกศัลยกรรมนะฮะ
ทีนี้ล่าสุดเนี่ยมันมีกรณีของหญิงสาวคนหนึ่งนะครับที่พี่สาวเขาออกมาโพสต์เรื่องราว
เพราะว่าน้องสาวนะครับไปใช้บริการของคลินิกศัลยกรรมแห่งหนึ่งย่านรัชดาห้วยขวาง
อ่ามันเหลากันได้ใช่ไหม ทำให้แบบมันเรียวขึ้นอย่างนี้ ได้ค่ะได้ ใช่
ทีนี้พี่สาวเขาบอกว่าพอน้องสาวไปทำเนี่ยนะ
ปรากฏว่าไม่ฟื้นขึ้นมาเลย นอนหลับแน่นิ่งเป็นเจ้าหญิงนิทราเลย
คลินิกเคยบอกว่าจะรับผิดชอบเยียวยารักษาให้จนถึงที่สุด
แต่อยู่อยู่กลับหายเงียบไปดื้อนะฮะก็เลยต้องออกมาโพสต์
เพื่อจะร้องขอความเป็นธรรมเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับอ่า
เฟซบุ๊คของหญิงสาวคนหนึ่งนะฮะออกมาโพสต์บอกเรื่องราวที่เกิดขึ้น
บอกว่าถึงเวลาแล้วที่ต้องเปิดโปรงคนทำผิดแล้วปัดความรับผิดชอบ
คลินิกศัลยกรรมย่านรัชดาห้วยขวางแห่งนี้ ให้ทุกคนได้รับรู้ว่าที่นี่มีเคสแบบนี้
จะได้ออกมารับผิดชอบสักทีนะฮะโดยผู้โพสต์เนี่ยบอกว่าน้องสาวเข้าไปทำ
ศัลยกรรมเหลาโหนกแก้มกับคางแล้วไม่ฟื้นขึ้นมาอีกเลยมีอาการชักเกร็ง
ขณะหลับหลายครั้งส่งผลให้สมองขาดเลือดและออกซิเจน ตอนนี้น้องสาวไม่ต่างอะไร
กับเจ้าหญิงนิทรายืนยันว่าน้องสาวไม่มีประวัติแพ้ยาไม่มีโรคประจำตัว
เนื่องจากก็เคยไปทำแบบศัลยกรรมเนี้ยมาแล้ว อย่างเช่นที่หน้าอก ก็
ไปทำมาแต่ทำที่อื่นนะก็ปลอดภัยดี สาเหตุที่ต้องออกมาโพสต์เรื่องนี้
เพราะว่าต้องการให้คลินิกรับผิดชอบอย่างต่อเนื่องตอนนี้ค้างค่ารักษาโรงพยาบาล
เป็นจำนวนเงินสูงมากหลักแสนบาท ทั้งที่ตอนแรกทางคลินิกบอกว่าจะรับผิดชอบ
ค่าใช้จ่ายทั้งหมดแต่กลับผลัดเลื่อนมาตลอด จนค้างจ่ายมากว่าสามสิบวันแล้ว
ซึ่งตามระเบียบของทางโรงพยาบาลต้องชำระค่ารักษาทุกสามวัน
แล้วตอนนี้ก็ติดต่อคลินิกไม่ได้ก็เลยต้องออกมาโพสต์เรื่องนี้
เพื่อที่คนที่ทำผิดจะได้ออกมารับผิดชอบ ฟังแล้วก็น่ากลัวนะฮะ
คนที่เห็นโพสต์นี้ก็วิพากษ์วิจารณ์กันหลายอย่างนะครับทั้งเตือนเป็นอุทาหรณ์ก็มีนะฮะ
อ่าตั้งข้อสังเกตสงสัยก็มีว่าเอ๊ะ คลินิกศัลยกรรมแถวห้วยขวางรัชดาอะไรเนี่ย
ใช่ที่เคยมีเคสไปเสริมหน้าอกให้กับผู้หญิงอายุยี่สิบแปดแล้วเขาตายหรือเปล่า อืม
แต่คนโพสต์เขาไม่ได้บอกชื่อนะว่าที่ไหนอ่าชาวเน็ตก็ยังบอกว่าเออ
เรื่องแบบนี้เนี่ยกระทรวงสาธารณสุขควรจะตรวจสถานเสริมความงาม
ที่แบบถึงขั้นต้องผ่าตกผ่าตัดอะไรแบบนี้ให้มันปลอดภัยมากขึ้นไหม
เราก็ไปสอบถามจากพนักงานในคลินิกนะ วันนี้เขาก็ยังเปิดอยู่เหมือนเดิมนะฮะ
มีลูกค้ามารับบริการอะไรพวกนี้นะครับ พนักงานคนหนึ่งเป็นพนักงานสาวของคลินิกนะครับ
ชี้แจงกับไทยรัฐทีวีว่าแบบนี้ครับ บอกว่าคนไข้ที่โพสต์เนี่ย
พี่สาวเขาโพสต์ถึงเนี่ย เข้ามารับการผ่าตัด ศัลยกรรมกับ
คลินิกจริงเมื่อสิบสองมีนาคม แต่มันไม่ใช่เคสที่คลินิกเขารับ
เอง มันเป็นแบบนี้คือมีแพทย์คนหนึ่ง มาขอเช่าห้องผ่าตัดกับ
เกาหลีบ้างอะไรบ้างอย่างนี้ไงเขาจะมีทีมจัดหาอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้ไม่ถึง
ขอเช่าห้องผ่าตัดของคลินิกคลินิกบอกว่าคลินิกไม่มีส่วน
พอเข้าไปผ่าตัดกันเสร็จ พอผ่าตัดเนี่ยหลังผ่าตัด
หญิงสาวคนนี้เกิดอาการชักเกร็ง
ต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลตัวเธอในฐานะพนักงานของคลินิก
ก็ยังเป็นคนนั่งรถไปส่งคนไข้
ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งย่านพระรามเก้า
ก็เหมือนเอามือมือจิกมือจิกเตียงค่ะแล้วก็เท้าเก่งอะไรอย่างนี้
มือเย็นเย็นอย่างนี้ค่ะคุณหมอเขาก็เลยประถมพยาบาลเหมือนเอาอุปกรณ์มาใส่กันกัดลิ้น
แล้วก็ให้ยากันชักค่ะแล้วก็เรียกรถโรงพยาบาล
แต่ตอนที่เรียกรถโรงพยาบาลตอนนั้นก็รอค่อนข้างนานเหมือนกัน
ตอนที่ขึ้นรถโรงพยาบาลไปอะค่ะระหว่างทางมีชักอีกหนึ่งครั้ง
มีน้ำลายออกมาแล้วก็มือเก่งเหมือนเหมือนเดิมค่ะ เราอยู่ในเหตุการณ์
อยู่ในเหตุการณ์นะคะแล้วนั่งรถไปด้วยค่ะ
แล้วก็มีพี่พยาบาลในรถฉุกเฉินก็ให้ยากันชักอีกหนึ่งครั้ง
พนักงานของคลินิกคนนี้เขาก็ตั้งข้อสังเกตว่าที่
ผู้หญิงคนนี้ถึงขั้นที่ชักเกร็งแล้วก็เป็นเจ้าหญิงนิทราไปเนี่ย
อาจจะเกิดจากการที่ไปฝ่าฝืนคำสั่งของแพทย์หรือเปล่า
เพราะว่าไอ้การผ่าตัดเหลาคางอะไรพวกนี้มันเป็นผ่าตัดใหญ่
ซึ่งเขาห้ามกินน้ำกินอาหารอะไรก่อนผ่าตัด
แต่เขารู้ข้อมูลมาว่าคนไข้คนนี้เนี่ย
เอเจนซี่ที่พามา แอบพาไปกินข้าวกันก่อน
ก่อนจะเข้าห้องผ่าตัดแล้วไม่บอกแพทย์ค่ะ
ทีนี้พอเข้าห้องผ่าตัดไปเนี่ยไม่รู้ว่ามันส่งผลกระทบข้างเคียงอะไรหรือเปล่า
แล้วมันก็เลยเกิดกรณีแบบนี้เกิดขึ้น
ส่วนเรื่องค่ารักษานะฮะเขาก็ชี้แจงเอาไว้นะครับ
ใช่ค่ะพนักงานคนนี้ชี้แจงว่าหลังเกิดเหตุก็จ่ายเงินให้ผู้ป่วยแล้วบางส่วนนะคะ
ส่วนที่มีการโพสต์ทางเฟซบุ๊คที่บอกว่าทางคลินิกไม่จ่ายเงินให้เป็นเดือนแล้วเนี่ย
พนักงานคนนี้ก็ชี้แจงว่าคลินิกไม่ได้คิดจะเบี้ยวค่ารักษา
ที่ผ่านมาอยู่ระหว่างการเจรจาเรื่องค่ารักษากับโรงพยาบาลอยู่ค่ะ
โรงพยาบาลที่ดูแลผู้ป่วยคนนี้นะคะคือเหมือนกับค่ารักษาพยาบาลเนี่ยค่อนข้างสูง
แต่ทางคลินิกเจรจากับทางโรงพยาบาลอยู่ยืนยันว่ารับผิดชอบทั้งหมดจนกว่าจะหายแน่
หลังจากที่จ่ายไปแล้วประมาณสิ้นสุดวันที่แปดเมษาและเก้าเมษาถึงสิบห้าพฤษภามันอยู่ที่หนึ่งล้านกับ แปดหมื่นบาท
ทีนี้เราไม่ได้หนีแล้วก็ไม่ได้บอกว่าไม่จ่ายค่ะแต่ว่าทางโรงพยาบาลนะคะก็เราก็คุยกันตลอดค่ะ
ทางโรงพยาบาลเป็นคนแจ้งเองว่าเดี๋ยวจะทำส่วนลดให้นะเพราะว่าเข้าใจแหละค่ะว่ามันเยอะอะไรอย่างนี้ค่ะ
ไม่ได้ไม่รับผิดชอบค่ะถึงแม้ว่าโอเคคุณหมอเขาจะบอกว่าจริงคลินิกไม่ผิดนะเขาแค่มายืมห้อง
แต่ว่าเราก็อยากมีส่วนร่วมช่วยคุณหมอด้วยตลอดค่ะด้วยการอะไรที่ทำได้ก็ทำไปเยี่ยมตลอดไปอะไรอย่างนี้ค่ะ
ส่วนคำถามที่ว่าเอ๊ะคลินิกนี้ใช่คลินิกเดียวกันที่เคยเป็นข่าวหรือเปล่าว่าคลินิกแถวห้วยขวาง
พนักงานคลินิกนี้ยืนยันว่าไม่ใช่นะคะคนละที่กัน
ที่ผ่านมาคลินิกนี้ไม่เคยมีปัญหาในลักษณะแบบนี้เลย
แต่ก็เข้าใจว่าพอมีกระแสข่าวที่ไม่ดีหลายคนก็เริ่มไม่ไว้ใจคลินิก ครับ
พนักงานคนนี้บอกว่าตอนนี้ลูกค้ายกเลิกการเข้าทำศัลยกรรมยี่สิบกว่ารายแล้ว
คลินิกเองก็ได้รับความเสียหาย ก็มีคนไปใช้บริการบ้าง
แต่กรณีศัลยกรรมยกเลิกไปเยอะ
มันก็มีอะไรที่มันก็แม่แต่คนก็กล้าเสี่ยงนะ
อย่างนี้คือติดต่อหมอผ่านคนกลางผ่านในหน้า
แล้วก็ไปหาเช่าห้องกันเพื่อจะผ่าตัดทำศัลยกรรมความงามอะไรพวกนี้
อย่างนี้ก็มีด้วย เออ ใช่เพิ่งรู้เหมือนกัน